เอาคุณผู้ชมคะมาดูกันหน่อยทุกครั้งมันต้องทุกเรื่องทุกราวมันต้องมีครั้งแรกเสมอใช่ไหม
กู้ภัยก็เหมือนกันค่ะกู้ภัยก็ขึ้นชื่อเรื่องจับ งูแล้ว ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันก็ออกมาหากินบ้างออกมาหาที่หลบ อุ่นๆบ้างจับงู โอ้ ครับ
กู้ภัยก็ต้องมาจับงูนี่แหละค่ะ แต่ว่าแม้อยากให้ดูภารกิจการจับงูครั้งแรกของน้องอั๋นหน่อย กู้ภัยมือใหม่ป้ายแดงที่ไม่มีข้อยกเว้น ต้องมาจับงูให้กับชาวบ้านที่จังหวัดตาก เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
ผิดเรียกถูกทุกทีเลย เอาแล้วนะเอ้ยดึงยังไงก็ได้กลัวยังไงก็ได้อย่าปล่อยนะ ไม่ปล่อย ดูมันเดิน น้องใหม่

แล้วก็ช่างพูดงูไม่ใช่เมีย

คือน้องอันหรือว่านายคณะบดีกลิ่นเกษรนะคะ

เพราะว่าเขามีรูปร่างท้วมหน่อย
มาสมัครขอเป็นกู้ภัยได้ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะคุณ
เป็นภารกิจจับงูของกู้ภัยเทศบาลเมืองตากค่ะ

ลูกงูเหลือมบุกมาอยู่ใต้เตาไมโครเวฟ
เขาบอกแหม่ขนาดกำลังพอเหมาะพอดี
ไม่เล็กไม่ใหญ่เหมาะสำหรับการต้อนรับมือใหม่

เขาก็กล้ากลัวเห็นไหม
ครั้งแรกของผมอะเอ้ยค่อย
จับดีจับดีเนี่ยเขาว่าอย่างนี้นะ

แต่น้องอันก็ทำภารกิจนี้ได้
สำเร็จนะคะผ่านกลายเป็นผู้ช่วยรุ่นพี่

ตัวเล็กตัวเล็กเป็นลูก แล้วเป็นงูเหลือมด้วยไม่ได้เป็นจงอางหรือว่างูเห่านะคะ
ติดแฮชแท็กให้แอดให้อันหน่อย ฝึกบ่อยๆ ค่อยๆ ชินนะอันนะ